เรื่องของไฟไหม้เนี่ยมันก็เกิดขึ้นได้เกิดขึ้นแม้แต่กระทั่งในรถยนต์
ถุนายนเวลาหกโมงครึ่งนี่เอง โดยร้อยตำรวจเอกธินกรชูมณี
รองสารวัตรสอบสวนสภ.นาหม่อมได้รับแจ้งว่ามีเหตุเพลิงไหม้ที่รถกระบะ
อยู่บนถนนสายเอเชียฝั่งขาเข้าอำเภอนาหม่อมบ้านควนจงหมู่สี่
ตำบลนาม่อมอำเภอนาม่อมจังหวัดสงขลา
ก็รุดไปที่เกิดเหตุโดยเร็วนะคะไปถึงก็เห็นเนี่ยแหละค่ะ
เปลวไฟกำลังลุกไหม้อย่างหนักเลย อืม
เจ้าหน้าที่ก็เลยเร่งฉีดน้ำดับเพลิงใช้เวลาสิบนาทีค่ะ
สามารถควบคุมเพลิงเอาไว้ได้ แล้วพอตรวจสอบดูนะคะ
พบว่ารถที่เสียหายเนี่ยเป็นรถกระบะยี่ห้ออีซูซุดรากอนสี่ประตู
หมายเลขทะเบียนกไก่ต่อเต่าหนึ่งเจ็ดสองหกสงขลาเนี่ยเป็นเศษเหล็กมอดไหม้
ไปทั้งคันเลยอะ ส่วนคนขับนะคะเป็นพนักงานบริษัทแห่งหนึ่งในอำเภอจะนะ
ก็เล่าให้ทีมข่าวฟังบอกว่าตัวเองเนี่ยขับรถมากับเพื่อนพนักงานอีกสามคน
จากตำบลควนหลังจะไปทำงานที่บริษัทในอำเภอจนะ
ขับอยู่ดีมาถึงจุดเกิดเหตุเนี่ยรู้สึกว่ารถมันมีลักษณะอาการผิดปกติ
ความร้อนมันขึ้นนะคะก็เลยจอดแล้วก็ลงมาจากรถ
ทันใดนั้นล่ะค่ะควันมันก็พุ่งออกมาจากด้านหน้ารถ
แล้วก็เกิดไฟไหม้อย่างรุนแรงทันทีเลยอะ โอ้ยังถือว่าโชคดีที่ตัวเอง
นะและเพื่อนเนี่ยทั้งสี่คนเนี่ยออกมาจากรถได้ทัน
ไม่ได้รับบาดเจ็บนะคะ ตอนนี้ตำรวจก็เลยได้ลงบันทึกประจำวันใช่
เอาไว้เป็นหลักฐานแล้วก็คาดว่าสาเหตุน่าจะมาจาก
ไฟฟ้าภายในรถลัดวงจร ก็เลยทำให้เกิดเพลิงไหม้
แล้วก็ไม่ได้มีเรื่องของการติดตั้งแก๊สด้วยก็คิดว่าไม่น่าจะเกี่ยวข้องอะไร
แต่เดี๋ยวรอตรวจสอบจากผู้เชี่ยวชาญอีกครั้งหนึ่งก็ต้องย้ำเตือนนะ
ขับรถขับราบางทีเราไม่รู้ว่ามันจะเกิดเหตุแบบเนี้ย อันนี้มันมีทริคนะ
ก็คือคนขับรถเนี่ยควรจะดูตรงเกณฑ์ความร้อน

คือบางคนไม่สังเกตดูดูแต่เกณฑ์น้ำมัน

ใช่ก็ต้องตรวจนะว่าเครื่องหมายอะไรมันขึ้นผิดปกติหรือเปล่า